เรื่องของความรุนแรงการทำอนาจารย์การล่วงละเมิดทางเพศ
กับคนในครอบครัวเนี่ยมันกลายเป็นข่าวเป็นคราว
ที่เราได้อ่านกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะใช่อย่างกรณีนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

น้าชายแท้พยายามที่จะทำอนาจารย์
ละเมิดทางเพศกับหลานสาววัย สิบสี่ ปี
คือจับเข้าห้องบีบคอแล้วก็จะถอดเสื้อผ้าหลาน
ทีนี้หลานใช้จังหวะที่น้าชายกำลังจะถอดกางเกง
หนีออกมาได้แล้วก็ให้คนช่วย
ตอนนี้ตำรวจคุมตัวน้าชายได้แล้วนะ
แต่น้าชายก็ให้การปฏิเสธ
แล้วบอกด้วยว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าผมมาป่วยทางจิต
เรื่องนี้ค่ะตำรวจสพพันธองจังหวัดชนบุรี
ก็ไปจับกลุ่มนายจิรวัตรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
จับได้ที่เพิงพักไม่มีเลขที่ที่ตำบลมาบโป่ง
ตอนที่ผู้ต้องหากำลังนอนหลับเลยนะคะ

ว่าหนูโดนน้าชายแท้กระทำอนาจารย์

ว่าตอนนั้นอยู่ในห้องพักคนเดียว
เพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องออกไปทำงาน

แต่จู่น้าชายเดินมาหา
ตอนนั้นเนี่ยหลานก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอก

แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะว่าน้าชายฉุดแขนหลาน

เอามือบีบคอแล้วก็ตบหน้าหลานอย่างแรง
หลังจากนั้นก็จับถอดเสื้อถอดกางเกง
ซึ่งตัวหลานวัยสิบสี่ปีพยายามจะดิ้นนะ
แต่ว่าน้าชายจังหวะนั้นที่กำลังถอดกางเกงของตัวเองเนี่ย
หลานเขาเห็นว่าน้าชายกำลังเผลอ
ก็เลยลอดมุดใต้ขาค่ะแล้วก็วิ่งหนีออกมาได้
ไปบอกกับคนในครอบครัวจนท้ายที่สุดเนี่ยไปบอกพ่อ
แล้วพอพ่อรู้เรื่องก็เลยพาลูกไปแจ้งความกับตำรวจ
ฟังเสียง เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีหน่อยนะคะ ก็คือวันนั้นหนูเล่นอยู่กับเพื่อนประมาณแปดโมงครึ่งพอเล่นไปเรื่อยๆประมาณสิบโมงครึ่งก็เดินเข้าไปกินข้าว พอเดินเข้าไปน้าก็มองหน้าหนู ในบ้านไม่มีใครอยู่เลย พอหนูเดินเข้าไปกินข้าวหยิบจานข้าวขึ้นมา
แล้วน้าก็เดินเข้ามากระชากมือหนูไปจนให้ทำจานข้าวตกหล่นพื้น แล้วก็กระชากหนูเข้าไปในห้อง
แล้วก็พยายามจะถอดกางเกงกับเสื้อหนู
แล้วเขาก็บีบคอตบหน้าหนูไว้
แล้วเขาก็บอกว่ามึงจะร้องทำไมนะ
เขาก็บีบคอแล้วก็ตบหน้าผากหนูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วทีนี้เขาก็ถอดกางเกงหนูได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ

เมื่อเวลาเผลอหนูก็เดิน
ว่าเมื่อเวลาเผลอหนูก็หาโอกาสลอบเป้าเข้าไป

ข่าวเมื่อกี้พ่อกับลูกข่าว นี้น้ากับหลาน อืม
โอ้โหฟังแล้วก็ ดูสลด สังคมมันเสื่อมจริง เกิดอะไร ขึ้นนะ ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้คือน้าชายที่ก่อเหตุนะ
ก็ให้การรับสารภาพว่าได้ถอดเสื้อผ้าหลานสาวจริง
แต่ไม่ได้ข่มขืนและตัวผมเนี่ยมีอาการทางจิต
ผมเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลชนบุรีผมต้องกินยาทุกวัน
แล้วจะถอดทำไมล่ะฮะไม่ได้ข่มขืนเนี่ย

ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุก็ยังให้การภาคเศษอยู่
คือยอมรับว่าที่ทำลงไปเป็นการหยอกล้อกับหลานสาวเท่านั้น

ตบหน้าเนี่ยหยอกล้อบีบคอเนี่ยหยอกล้อ

ถอดกางเกงตัวเองด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ตั้งข้อหากระทำอนาจารย์

ไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวส่งฟ้องศาล
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ